บอกได้เปรยๆเอาไว้ว่าคุณอนุทินเนี่ยออกมาบอกว่า
ไม่ต้องการให้มีนายกรัฐมนตรีคนนอก
ซึ่งอันนี้มันเป็นสัญญาณที่เราว่าแปลกละ

พูดเรื่องนี้ อ่าออกมาแถลงการณ์

ไงถึงบอกไงว่าสูตรต่างๆ ที่เราบอกว่าเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย

เพราะว่า ให้ดูดีเลยแหละไม่ใช่ดูดีหน่อย อืม อืม
ก็ถือว่าผ่านผ่านจากเอ่อประชาชนเหมือนกันนี่
เพราะเป็นมติในรัฐสภา แล้วนะอืม

ถ้าสูตรนี้เกิดขึ้นไม่ได้อะมันมีแรงต้านมากๆอะแล้วจะ ทำให้ยังไงให้เกิดรัฐบาลได้ อืม
มันมีก๊อกสองเว้ยเออที่คุณอนุทินแถลงอะ เออมันจริง ๆ ด้วยนะ อ่า
คุณอนุทินได้เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดมา แน่นอนนะ
คือคือแต่ละพรรคเนี่ยเอ่อเหยี่ยวข่าวฝ่ายความมั่นคงของแต่ละพรรค
เวลามีการปล่อยข่าวอะไรออกมาเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยข่าวนี้จริงหรือไม่จริง
แต่การแถลงระดับของคุณอนุทินวันวันเสาร์ผมจำได้เลย วัน อืม
เสาร์ที่ ผ่านมา เออ เรื่องนายกคนนอกเนี่ยโอ้ยผมตกใจมากเลย เสาร์ ที่ยี่สิบสอง เมษายน
แต่สุดท้ายเอ้ยมันมีชื่อจริง ๆ ด้วย
ไม่มีไม่ไม่ไม่มีไม่มีชื่อ
มีชื่อเออแต่เขาบอกว่าเออจริง เออจริงแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น อืม
จะสลับขั้วสลับข้างสลับหางกันยังไงก็แต่
ก็เชื่อว่ามันจะไม่วิกฤต

โอ้โห มันอาจจะเกิดวิกฤตก็ได้นะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้แล้วแต่สถานการณ์นะ แต่ว่า

คือมันมันแต่ว่า อ่ารัฐธรรมนูญสองร้อยเจ็ดสิบสองวรรคสองอ นุญาตให้อ่า อ่า
ในกรณีที่เลือกนายกรัฐมนตรีไม่ได้

ก็คือก๊อกหนึ่งจะมีการแบบทำโหวตกัน

ก็ก๊อกหนึ่งผ่านไปมา สู่ ก๊อกสอง อ่า

พี่หมอกคิดว่าสังคมไทยจะเป็นแบบไหน?

เพราะเหตุการณ์มันจะไล่มากนะโอ้ยแค่
แค่ทอดยาวในการเลือกนายกออกไป

ถ้าโหวตสาม สี่ ห้าคนไม่ได้เนี่ย

มีชื่อนายกคนนอกเข้ามาเนี่ยมันก็ มีโอกาสอีกเหมือนกัน ค่ะ
สถานการณ์มันคงคุกรุ่นน่าดูอะ
แล้วประเมินว่าคนที่อาจจะได้รับวางตัวเป็นนายกคนนอก

มันมีอยู่กี่แวดวงก่อน สำหรับการเมืองไทย แวดวงไหนคะ

เอาเอานะคน คนที่จะมาเป็นได้เนี่ย ไม่ได้มีอยู่ในใจ
ก็ต้องมีบทบาทที่เหนือกว่าในแคนดิเดตนายก

ดูสิสามคนของเพื่อไทยอะก็ไม่ ธรรมดาแล้วอืม
ฝั่งลุงตู่แต่ละลุงก็ไม่ธรรมดา

ฝั่งจุรินทร์ก็ได้ ก็ไม่ธรรมดา ค่ะ

ที่จะเข้ามาส่วนจะเป็นใครนะฮะ